แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะงานนี้ขยับเข้ามาฟังใกล้ๆคุณผู้ ชมอืม
คุณจ๊ะนงพนีค่ะตอนนี้เป็นจ๊ะพลเมืองดีอยู่
เพราะว่ากลับบ้านที่อ่างทองไปทำการเลือกตั้งสักนิดหนึ่ง
ไม่ได้เลือกตั้งเปล่านะจ๊ะพอเข้าครูหา
กาไปเรียบร้อยออกมานอกคูหา
มาเจอลอตเตอรี่สองแผงใหญ่
แล้วยังไงล่ะเมาเหรอ?
จ๊ะนงพนีอย่าให้เสียชื่อเหมาหมดทั้งสอง

ตั้งใจกลับบ้านไปเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล
ทำหน้าที่พลเมืองดีเสร็จปั๊บ
เอ้าหน้าครูหามีแผงขายลอตเตอรี่สองแผง

เหมามาหมดเลยจ้ะสองแผงคุณค่ะ
ใจปั้มจริงแต่ความน่ารักอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะ
ก็คือจ๊ะเนี่ยตอบกลับคอมเมนต์นะว่าที่เธอเนี่ยเหมามาหมดสองแผง
เพราะว่าคุณอาคนขายนะเขาเป็นคนพิการค่ะ

อยากจะให้คุณอาเนี่ยคุณอากลับบ้านไปพักผ่อนเถอะ
เหมามาเยอะแค่ไหนได้เลขอะไรมาบ้าง
ตั้งใจกันเลยค่ะตั้งใจกันเลยนะจ๊ะ
ส่องดูเลขสักนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เราก็จะมาในจุดที่เราปราบปลื้มค่ะ
ใช้คำว่าเหมาค่ะเพราะว่าเราจะรวย

รวย เราต้องมาลุ้นวันที่หนึ่งนะคะว่า
เราอาจจะถูกบ้างไหมจะถูกบ้างไหม
เราไม่ใช้คำว่าเราจะถูกกี่ใบเราจะใช้ว่าเราจะถูกบ้างไหม

เออฟังไม่ผิดค่ะซื้อมาทั้งหมดคือหนึ่งร้อยหนึ่งใบ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะอีกสองวันเท่านั้นนะคะ
เราจะรู้กันแล้วว่าจ๊ะนงพนีเนี่ยจะเป็นจ๊ะเศรษฐีนีหรือเปล่า
มาเป็นหลักฐานให้แชร์ชัดเลยว่าถูกก็ถูกไม่ถูกก็คือไม่ถูก
ปกติคนที่ถูกลอตเตอรี่นะคุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตไว้เลย
คนใจบุญชอบช่วยคนอื่นแล้วจะรวย
ไม่ใช่อะไร สำคัญคือสำคัญคือต้องทำกับพ่อกับแม่ เลย

นี่มันชันแล้วล่ะเออขอให้ทุกคนรวยอีกสองวันนะคะ